คราวนี้มาติดตามความยอดเยี่ยมของทีมวอเล็กบอลหญิงนะครับ
ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีกันบ้างที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จครับ
เกมการแข่งขันนะครับเจอกับทางคาซักสถานครับเมื่อวาน
เอาชนะไปสามเซตรวดนะครับ
และ ยี่สิบห้า สิบสาม ก็ผ่านเข้าสู่รอบรอง
ไปพบกับจีนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
แล้วก็ติดตามนะครับบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองคืนนี้นะครับ
คืนนี้หรือว่าถ้านับเวลาเป็นเช้าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
ก็เที่ยงคืนครึ่งถึงตีสองครึ่งนะครับ
สำหรับเทปบันทึกการแข่งขัน
วันนี้มีให้ชมกันทั้งหมดเนี่ยสี่คู่นะครับ
คู่สี่โมงเกษมบัณฑิตเจอกับมภาค

ชนบุรีเจอกับการท่าเรือนี่เป็นซุปเปอร์บิ๊กแมชเลยนะครับ
ราชนาวีจะพบกับสมุทรสาครทุกคู่
ซึ่งคู่ชมบุรีกับการท่าเรือเนี่ยสามารถติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
เป็นบันทึกการแข่งขันเวลาตีสองครึ่งครับ

คู่เอกเสาร์นี้ก็อย่าลืมติดตามการป้องกันแชมป์นะครับ
ในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับก็ถือว่าสูสีนะครับถูกคู่มาก
แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยจะมีการปรับกฎิกาจากสามยกเป็นห้ายกนะครับ
โดยจะชกสองพักสองเริ่มวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ